ต่อกันที่อีกหนึ่งความเชื่อแล้วกันนะคะใครสายความเชื่อ
มันเป็นความเชื่อเนี้ยนะเรื่องเนี้ยมันเป็นเอ่อ
ความจิตใจจริงนะมันเป็นที่แบบว่าที่พึ่งพิงทางใจจริง
เรื่องดวงนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะหกตุลาคมนี้
เลิกดีหมอช้างบอกว่าในทางโหราศาสตร์นะนับเป็นวันปีใหม่ของดวงสามราศี
ปังปั๊ว อาจจะมี แววปังปังได้นะคะอะซึ่งราศีพิจิกเนี้ยนะคะ
ในวงการบันเทิงบ้านเราคือรวมดาวเลยก็ว่าได้
ตาดังมากมายค่ะก็มากองกันอยู่ราศีนี้เพียบเลย

รวมถึงดวงวงการบันเทิงจะเปรี้ยงปร่างขนาดไหน

พิจิกเนี่ยก็ศูนย์รวมตัวพ่อตัวแม่เลยนะครับ
ไล่มาตั้งแต่รุ่นพี่เบิร์ตเลยนะครับคือคือคนพี่เบิร์ตอ้ำอะไรพวกนี้อยู่
เชื่อว่าความคึกคักของวงการบันเทิงเองเนี่ย
ตัวดาวสุกในช่วงปลายปีนี้ก็เดินมาอย่างในทางที่ดีขึ้นเยอะนะครับ
เชื่อว่าก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี
หลังจากที่เราอาจจะมีข่าวเศร้าเสียใจอะไรกันมา
ก็เชื่อว่าในช่วงปลายปีเนี่ยก็น่าจะมีข่าวที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นครับ หก ตุลาคมนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ในสามราศีนี้นะคะ ก็มีพฤษภนะ มีมีนนะคุณผู้ชม แล้วก็มีอีกราศีหนึ่งด้วยนะ ก็เป็น ราศีของพิจิกนะคะ ก็สามารถที่จะมีลุ้นกันนะคะ ว่าหลัง หก ตุลาคมนี้อาจจะดวงปังปังปังรวยรวยรวยก็ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ อา ก็ถือว่าได้ยินแบบนี้แล้วก็สร้างความมั่นอก มั่นใจในการที่จะทำในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะคุณผู้ชม ค่ะ